ตอนแรกที่เรารายงานข่าวคือบอกว่าสามคดี

ทำไมสามบวกสองบวกห้าได้แปดคะ
นี่ไงต้องค่อยฟังอธิบายแบบง่าย

ถ้าเกิดว่าเป็นการนับโทษต่อกัน คือสามบวกสองบวกห้า เท่ากับสิบ ครับ ครับ
แต่อันนี้มันมีบางคดีที่นับโทษซ้อนกัน

สมมุติ สอง ปีกับ สาม ปี พอนับโทษซ้อนกัน
ก็คือเริ่มพร้อมกัน เริ่มพร้อมกัน
งั้นแปลว่าอะไรอะพอผ่านไปสองปีก็แปลว่าโทษคดีสองปีน่ะเรียบร้อยแล้วหมดละ
แล้วก็แน่นอนโทษของสามปีก็ยังอยู่นับซ้อนกัน
มันก็เลยกลายเป็นสามปีไงนี่แหละเป็นที่มาที่ไป
เมื่อวานนี้บรรยากาศตอนที่ขบวนรถเจ้าหน้าที่คุมตัว
นายทักษิณนำส่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาสามคดีเนี่ยนะคะ
อันนี้โทษจำคุกสามปีคดีหวยบนดินโทษจำคุกสองปี
คดีแก้ไขสัมประธานเอื้อประโยชน์ให้ชินคอป
อันนี้โทษเยอะสุดพิพากษาจำคุกห้าปี
ทีนี้ที่บอกว่ารับโทษแปดปีเพราะอะไร

นี่แหละพอนับโทษซ้อนกันมันก็เลยกลายเป็นสามปีถูกไหม
แล้วคดีแก้สัมประธานโทรคมนาคมเอื้อชินคอป
อันนี้โทษห้าปีให้นับต่อ
นับต่อก็สามปีรับมาแล้วแล้วนับต่ออีก

หลังจากสารอ่านคำพิพากษาเสร็จ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่ราชธรรมจะนำตัว ทางคุณทักษิณไปที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ไปถึงตอนนั้นสักประมาณ สิบเอ็ด โมง แล้วก็มีการทำประวัติตรวจสุขภาพ
รับตัวเข้าอยู่ในการควบคุมตามกฎหมายคือกระบวนการตรงนี้ค่ะ
ใช้เวลาไม่นานครึ่งชั่วโมง ซึ่งตลอดเส้นทางคุณผู้ชมจะได้เห็นเลยนะ
เมื่อวานนี้โอ้โหถ้าเกิดใครที่ดูแบบออนไลน์ของไทยรัฐนี่
เจาะช่องนะเล็กไปหมดเลยเจาะจอข้างในน่ะ
เพราะว่าเราซอยให้เห็นเลยว่าแต่ละ จุดมีเรารอรับอยู่หน้าขบวนเป็นยังไง อ่า
กล้องท้ายขบวนเป็นยังไงให้เห็นการเดินทางทั้งหมดเนี่ยนะคะ
อันนี้ก็ประมวลให้คุณผู้ชมได้เห็นบรรยากาศค่ะ
ถ้าย้อนไปก่อนหน้าที่คุณทักษิณจะกลับมาถึงประเทศไทยเมื่อวานนี้
แม้กระทั่งตอนกลับมาถึงแล้วคุณผู้ชมคิดว่า
คุณทักษิณเนี่ยสุขภาพร่างกายเขาเป็นอย่างไร อ่า
เขาดูมีโรครุมร้าวไหม มีการเดินอะไรท่าทางผิดปกติไหม ค่ะ
ดูอ่อนเปรี้ยเพลียแรงหรือเปล่าคุณผู้ชมฮะเพราะว่า
โรครุมเร้านะคุณผู้ชมผลการตรวจสุขภาพของคุณทักษิณ
โดยโรงพยาบาลราชธรรมเนี่ยโอ้โหโรคเพียบเลย
แต่ก่อนอื่นเรามีบรรยากาศตอนที่มวลชนที่รอต้อนรับคุณทักษิณ

เสียงตะโกนดังลั่นเลยคุณผู้ชมฮะเป็น บรรดาคนที่มารอ ค่ะ
ขบวนรถราชทัณฑ์ที่นำตัวคุณทักษิณมาถึงเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ
แล้วพอพ้นเข้าประตูไปก็พานายทักษิณเนี่ย
ไปทำประวัติผู้ต้องขังแล้วก็พิมพ์ลายนิ้วมือตามขั้นตอนครับ
โดยอธิบดีกรมราชทัณฑ์อย่างนายอายุสินทพันธ์เนี่ย
บอกว่ากรม ราชธรรม ได้รับ มอบ หมายมาจาก กระทรวงยุติธรรมนะกรมราชทัณฑ์ได้ดำเนินการตาม มาตรการ
มีนโยบายสามเรื่องในการดูแลนายทักษิณก็คือหนึ่ง
จะดูแลเรื่องความปลอดภัย เพราะในเรือนจำเนี่ยมีผู้ต้องหาเยอะ
ก็ต้องดูแลคุณทักษิณทั้งอาหารน้ำดื่มและการเข้าเยี่ยม
ส่วนที่สองก็ คือ นายทักษิณ เนี่ยก็จะมี ครอบครัวมีเพื่อนมี องค์กรต่างๆ ที่จะมา เยี่ยมจำนวนมาก ราย ละเอียดการ ตัดผมเนี่ยนะครับเรา ดู
ก็ต้องจัดสถานที่ให้เพียงพอเรียบร้อยและเนื่องจากนายทักษิณเป็นผู้สูงอายุครับ
อายุเจ็ดสิบสี่ปีในปีนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพ
ไม่ให้มีการเจ็บป่วยในเรือนจำ ซึ่งจากประวัติสุขภาพ
พบว่านายทักษิณมีโรคประจำตัวที่ต้องเฝ้าระวังแล้วก็ต้องรักษาต่อเนื่อง
จะมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวัง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยทางเรือนจำนะ
ก็ให้เกียรติ ให้เกียรตินาย ทักษิณไม่ต้องใส่ชุดผู้ต้องขังใส่เสื้อสีขาว
แต่ให้ใส่ชุดสีขาวแทน เอ้ยต้องกล้อนผมไหมเนี่ยไม่ต้องด้วยนะ อืม

เพราะว่านายทักษิณถือว่าเป็นผู้สูงอายุ
แล้วก็ให้ตัดแบบรองทรงแทนครับ

เข้มเดินเข้าไปประตูสองผ่านประตู
สาม กับอาการของท่านก็ปกตินะครับ

เนี่ยมันก็มีตัดผมแบบรองทรงอยู่แล้ว
ไม่ยาวก็ไม่จำเป็นต้องรีบตัดนะครับ
ดาวของเรือนจำคงจะต้องตัดตามระเบียบนะครับ

อนผมแบบนักโทษทั่วไปไม่ใช่
ต้องต้องดูความเป็นผู้ใหญ่ด้วยนะครับ
เพราะว่าท่านก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับ

ที่เราต้องระวังไม่ใช่ไปป่วยข้างในเรือนจำ

จะเป็นเรื่องของความปลอดภัยตามมาทันที
นี่ครับก็เป็นคำชี้แจงของอธิบดีกรมราชธรรมนะ

โดยการตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์
ก็พบว่านายทักษิณมีประวัติโรคประจำตัว
ทั้งโรคหัวใจหัวใจขาดเลือด
ก็คือต้องกินยาละลายริ่มเลือดต่อเนื่องครับ
แล้วก็มีประวัติปอดอักเสบรุนแรงจากการติดโควิด สิบเก้า
มีภาวะผังผืดในปอดทำให้มีอาการเหนื่อยง่าย
สองโรคนี้ต้องมีแพทย์เฉพาะทางคอยดูแล
ครับเราทำกราฟิกให้ดูว่ามีโรคอะไรบ้าง
แล้วก็คุณผู้ชมดูทางขวาล่างเนี่ยเห็นบอกว่ากระดูกสันหลังของนายทัก
เสื่อมด้วยก็ เลยทำให้มีการเหมือนเดินผิดปกติอะ มีความดันโลหิตสูงต้องกินยาควบคุมมีภาวะกระดูกสันหลังเสื่อมหลายจุดกดทับเส้นประสาททำให้ปวดเรื้อรัง ค่ะ อืม
ต้องลองสังเกตดูคุณผู้ชมย้อนไปดูภาพเมื่อวานว่า
นายทักษิณเดินผิดปกติหรือไม่นะ
ทั้งหมดนี้ครับโรคทั้งหมดนี้ที่มาจากการตรวจสุขภาพ
จึงจัดให้นายทักษิณอยู่ในกลุ่มผู้ต้องขังกลุ่มเปราะบาง
ต้องอยู่ในห้องกักโรคคนเดียวไม่ปะปนกับคนอื่น
กินอะไรอะเมื่อวานนี้มื้อแรกกินอะไรอะ
นายทักษิณเนี่ยดื่มน้ำแล้วก็ขนมปังเล็กน้อยครับ
เห็นว่านายทักษิณแจ้งว่ายังไม่ค่อยอยากกินอะไรเท่าไหร่
มื้อเย็นก็เป็นอาหารของเรือนจำจะเป็นข้าวต้มกับผักต้มครับ ฮะ
ส่วนในระยะแรกนายทักษิณต้องกักตัวก่อนสิบวันอย่างที่รายงานไป

แล้วช่วงห้าวันแรกเนี่ยจะอนุญาตให้เฉพาะทนายความเข้าไปพบคุณทักษิณได้
หลังจากนั้นญาติหรือผู้เกี่ยวข้องเนี่ยถึงจะเยี่ยมได้ผ่านระบบออนไลน์นะครับ
มนี่เอาจริงนะพอย้อนไปดูโพสต์ของคุณอุ้งอิ๊งอะค่ะ
คือก็มีแหละในโซเชียลเขาก็ถามว่าถ้าเกิดว่าย้อนไปเนี่ย

คือมันจริงคือสิบเอ็ดกรกฎานะคะ
อันนั้นเป็นครั้งที่ตรวจสุขภาพ
แล้วก็เขียนเอาไว้ข้อความบอกว่าตรวจสุขภาพกันหน่อย

เดี๋ยวก่อนนะสิบเอ็ดกรกฎาคม เมื่อวาน ยี่สิบสอง สิงหาคม อ๋อ ใช่ อืม

ก็มันก็อาจจะเป็นไปได้ก็แข็งแรงดีเพราะว่ากินยาหมออยู่
กินยาคุมอยู่หรืออะไรอย่างนี้คุมอาการอยู่อะไรอย่างนี้นะครับ